เรามาดูข่าวนี้ฮะลูกชาย
ลูกชายเนี่ยคลุ้มคลั่งมีแม่แท้กับมีพ่อเลี้ยงเป็นชาวต่างชาติ
ลูกชายเนี่ยไม่ชอบพ่อเลี้ยง
ก็เลยจะเข้าไปทำร้ายทำร้ายทั้งแม่ทั้งพ่อเลี้ยงนะ
แต่ปรากฏว่าทำร้ายไม่สำเร็จก็เลยเอามีดเฉาะหัวตัวเองซะเลยครับ
คุยสาม ภาษา คุยรู้ ไอ้นี่ก็ไม่รู้เรื่องใช่ เออ เออนั่นดิ มันต้องมีคนกลางอย่างลุงไงต้อง มีคนกลางคุยถึงจะสำเร็จถึงจะจบเออ เออ แต่ไอ้คน เนี้ยไม่ต้องถ่ายก็ได้
เอานี่ครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่เจรจาอยู่
โอ้ ชีโบชี เบใหญ่เลยคือโดนหมดนะโอ้โ ฮ ค่ะ
ก็แม่ก็โดนด่าตำรวจก็โดนด่านักข่าวก็โดนด่า

ตำรวจสายตรวจประจำตู้ยามเนี่ยต้องไปควบคุมตัวเขา
ออกมาจากบ้านพักนะฮะพื้นที่หมู่สิบตะบนตะพงอำเภอเมืองระยอง
ด่าหมดด่ากราดหมดใครที่ไปหน้าบ้านเกลี้ยกล่อมอยู่นานกว่าสามสิบนาที
ก็เลยพอจะเผลาลงบ้างแม่ของผู้ชายคลั่งคนนี้เล่าบอกว่า
เธออยู่กินกับสามีชาวต่างชาตินะครับแล้วมาอยู่บ้านหลังนี้ด้วยกัน
ลูกชายไม่ชอบทำไมไม่ชอบพ่อเลี้ยงอะ
คือคุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันคนละภาษาก็พยายามใช้มีดเนี่ย
ทำร้ายพ่อเลี้ยงเธอก็มาห้ามมาห้ามคราวนี้โดนด้วยเลย
โดนด้วยโดนลูกชายทำร้ายด้วยคราวนี้นะคลั่งคลั่งเองแหละ
คราวนี้แล้วเอามีดสับหัวตัวเอง ไปตรวจสอบประวัติ ค่ะ
เนติพงศ์เนี่ยเคยใช้ยา เคยเสพยาจนมีอาการทางประสาทนะฮะ
ดูตาเขาหน่อยอ่านะครับเพิ่งจะพ้นโทษในคดี
เสพยามาเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับก็คุมตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับ